ไปดูที่ชนบุรีนะคะมีหนุ่มใหญ่คนนึงค่ะ
อยู่ก็ล้มตึงลงไปหน้าบ้านแล้วก็นอนชักเกร็งนะคะ
ภรรยาเนี่ยก็โทรเรียกกู้ภัยมาให้ช่วย
แต่ว่าสุดท้ายช่วยชีวิตไว้ไม่ทันค่ะ
ช่วยเหลือนายบุญนำบุญยสมภพอายุสี่สิบแปดปี

พอทีมแพทย์โรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังมาถึง
ประเมินอาการผู้ป่วยว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ช่วงเย็นเนี่ยสามีบ่นว่าปัสสาวะไม่ออก

พอตกกลางคืนออกมาเดินเล่นหน้าร้าน
อยู่สามีก็ล้มลงนอนชักเกร็งแล้วหมดสติไปเลย
ต่อให้เรียกกู้ภัยมาเร็วแค่ไหนก็ไม่ทันการนะคะ
เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
ให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดแล้วค่ะ